คุณผู้ชมคะส่วนกรณีน้องพิงกี้อะค่ะเด็กหญิงวัยสิบสามเด็กผู้หญิงที่เป็นลูกครึ่งเนี่ยนะคะ
ที่กระโดดลงมาจากบันไดหนีไฟชั้น สิบสอง ที่คอนโดมิเนียมย่านรามคำแหง
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อสิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาคือคาดการณ์ว่าน้องน่าจะเครียด
จากเหตุการณ์เมื่อช่วงคืนวันลอยกระทงที่น้องเขาถูกกักขังนวงเหนียว
แล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศเพราะว่าแม่ของน้องเขาไปแจ้งความเอาไว้
แล้วก็ตำรวจสอนอคลองตันไปตรวจสอบแล้วก็เจอว่าน้องเขาถูกกักขังหน่วงเหนียวจริง
ก็ไปช่วยเหลือนำตัวออกมาแล้วก็มีการตรวจสอบภายในห้องนั้น
ปรากฏว่าก็มีผู้ชายสองคนที่อยู่ในห้องมีปืนอะไรแบบนี้มีกระสุนปืน
ก็แจ้งข้อหาแค่มีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต

ออกหมายจับอีกสองคนนะคะข้อหาพรากผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจาร
อันนี้คือเรื่องคดีแต่ทางครอบครัวของน้อง
แฟนนุ่มของน้องบอกว่าเหมือนวิญญาณของน้องยังวนเวียนอยู่เลยนะ
ใช่คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปที่คอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุนะคะ
ช่วงเช้าวันนี้เดินทางไปอีกรอบหนึ่งไปคุยกับคุณแม่ของน้องอะค่ะ
คุณแม่ซาบีฮาเกรียงแสนเมือง คุณแม่บอกว่าคุณแม่ไม่สบายใจ
เพราะรู้สึกว่าน้องพิงกี้เนี่ยเหมือนยังห่วงอะไรบางอย่าง
เพราะคนในคอนโดมิเนียมแห่งนี้บอกว่าเห็นวิญญาณของน้องพิงกี้เหมือนกับยังวนเวียนอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ออกจากจุดเกิดเหตุไม่ได้ แล้วก็เหมือนกับเห็นวิญญาณของน้องพิงกี้ อืม
ในมือถือโทรศัพท์มือถือวิ่งร้องโหยหวนอยู่เนี่ยชั้นสิบสองตรงจุดเกิดเหตุอะ
นี่ตรงนี้คือจุดที่ตกลงมาที่คุณนฤทธิกับคุณแม่ไปยืนเมื่อสักครู่เนี่ย
แม่บอกเลยนะว่าคนในคอนโดมิเนียมคือนอนไม่หลับกันเลยนะ
แม่ก็เลยบอกว่าอยากจะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของลูกสาวให้ออกจากจุดเกิดเหตุ
แต่คุณแม่บอกว่าคุณแม่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ
ความเชื่อทางศาสนาไม่มีพิธีกรรมลักษณะแบบนี้
แต่คุณแม่บอกว่าก็เป็นคนไทย
ก็เดี๋ยวจะทำพิธีกรรมตามความเชื่อแบบไทย
เพื่อความสบายใจของแม่และคนในคอนโดมิเนียมด้วยค่ะ
คือทางสายอิสลามไม่จำเป็นนึกออกไหมคะ
แต่ในสายคนไทยต้องทำค่ะ
เพราะว่าเหมือนเขาว่าน้องยังออกจากที่จุดนี้ไม่ได้

อันนี้ทราบได้ไง
อันนี้มีคนพูดแล้ว
น้องร้องไห้ออกจากตรงนี้ไม่ได้
ใช่คุณแม่ถึงต้องมาช้อนเอาขวัญน้องให้ไปกับมะทุกที่เลย
เขาจะได้ไปได้ทุกที่ค่ะ
แต่ในสายอิสลามไม่มี
ใครที่เหนือเขามา
คนที่ตึกค่ะแล้วเขาพูดกันลูกสาวพี่สาวเขาคนโตอะ
ยืนอยู่ในลิฟต์แล้วเขาก็คุยกันว่า
ไม่สบายใจมากแล้วลูกแสดงว่าลูกเราไปไหนไม่ได้
ก็เลยต้องทำตามพิธีกรรมและความเชื่อของคนไทยว่า
ต้องทำแบบไหนว่าลูกเราถึงจะออกในจุดที่ตรงนี้ได้
เหตุผลก็คือความยุแย่กับเพื่อนและคุยกับเพื่อน
แล้วก็เฮิตหนักเชื่อเพื่อนมาก
แล้วก็มานั่งอยู่ตรงนั้นด้วยความที่ว่า
การยุการแห่มานั่งแล้วก็อยากโชว์เพื่อนถ่ายรูป
แล้วตัวเองก็พาดหล่นลงมาเอง

เขาไม่ตั้งใจกระโดดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์คุณแม่ว่าตอนนี้
เขาพลาดหลุดลงมาเพราะว่าเขาด้วยความคิดเด็กแค่สิบสามเนอะ
เขาไม่คิดว่าเขาจะหล่นนึกออกไหมคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับแฟนนุ่มของน้องพิงกี้นะคะ
น้องเต้ยอายุสิบเจ็ดปี
เต้ยก็บอกว่าเต้ยเองก็เจอกับเหตุการณ์ประหลาดเหมือนกันนะ
คือไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าหรือหลอนไปเองหรือเปล่า
เช่นเวลาจะขึ้นลิฟท์ที่คอนโดมิเนียมอะไรแบบนี้
ก็เหมือนประตูลิฟต์ปิดไม่สนิทเหมือนมีคนเอามือมากั้นไว้
แต่เขาอยู่คนละที่กันนะ คนละที่กับที่คอนโดที่คุณแม่กับน้องเขาอยู่ คนละที่ค่ะคนละ
รู้สึกว่าเหมือนกับวิญญาณของแฟนสาว ตามเขา ยังมาหา
สักพักนึงลิฟต์ก็ปิด แล้วเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
ตั้งแต่พิงกี้เสียชีวิตเนี่ยเจอบ่อย
แล้วก็มีเพื่อนไปหาเต้ยที่คอนโดนะ
เพื่อนเต้ยบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าตามหลังเต้ยอยู่ตลอด

แบบก็เครียดเหมือนกันพี่คือหมดหนทางแล้วพี่
จะนอนนะพี่คือลืมตามาจะเห็นแต่หน้าน้องจริง
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น

มื่อวานนี้ทำอะไรกันบ้าง

แต่พอดีเพื่อนผมมามาทัน
คือคิดจะไปอีกคน

ผมไม่อยากรับเรื่องแบบนี้พี่

ผมก็อยากรู้ว่ามันใช้เวลานานแค่ไหน

ขอให้หลับตาตาขอให้ไปอย่าง

เพราะพรุ่งนี้มันก็ได้จะมาลงโทษแล้ว
พี่ผมก็จะไปปลูกต้นไม้

สาเหตุที่ทำให้น้องพิงกี้เครียดนะคะก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงคืนวันลอยกระทง
ครับที่น้องถูกกักขังหน่วงเหนียวแล้วก็ถูกล่วงละเมิดเนี่ยนะคะ
แล้วก็แม่ของน้องไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอคลองตันล่าสุดทางตำรวจบอกว่าออกหมายจับสองคนนะคะ
นายกิติยพงศ์อายุยี่สิบสี่ปีและนายอานนท์อายุยี่สิบห้าปีร่วมกันพาน้องพิงกี้ผู้เสียชีวิตไปทำอนาจาร
ภายในห้องพักซอยพัฒนาการสามสิบหกวันนี้อนุมัติออกหมายจับแล้วนะคะ
ข้อหาร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจาร
แต่ว่านายกิติยพงศ์อายุยี่สิบสี่ตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจเข้าไปตรวจค้นในห้องพัก
ปรากฏว่าไปเจอเครื่องกระสุนปืนแล้วก็แจ้งข้อหามีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต ครับ
แต่ว่านายอานนท์เนี่ยถูกปล่อยตัวไปตั้งแต่ตอนแรกตอนนี้ก็เลยเหลือนายอานนท์ที่ตำรวจจะต้องจับตัวมาดำเนินคดี
อ่าก็ตามตัวกันต่อ ครับ ค่ะ